สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

เป็นอาทิตย์แรกของปีนี้

ได้มาเจอคุณผู้ชมในวันแรกของปีเลย
จริงครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะอวยพรคุณผู้ชมนะครับ

รวมไปถึงขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์
แข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จกันค่ะ
ค่ะใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกันยังไงก็เดี๋ยวเตรียมสแกน คิว อาร์ Code มุมจอหรือว่า add ไลน์ไทยรัฐมาคุยกันได้เลยจ้า ครับซึ่งในวันนี้อยาก

บอกว่าคุณดาวสุพัสรา
ก็มีของดีของเด็ดมานำเสนอ

ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
ว่าแต่ชุมชนนี้คือชุมชนอะไรแล้วอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเลยส่งข้อความกันมาเลยนะครับ
ในช่วงปีใหม่แบบนี้หลายคนก็อวยพรพวกเรา
เราก็ยินดีอยากให้พรต่างที่ส่งมาให้เราเนี่ย

วันอาทิตย์หลายคนใช้เวลาอยู่กับครอบครัว
ถูกต้องแล้วก็ทำบุญกัน

แล้วอย่าลืมนะดูกับเราดูข่าวกับเรา

พี่ดาวพี่ดาวก็มาเจอกับเราด้วย
วันนี้พี่ดาวจะพาเราไปเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน

แต่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมาก

หน้าตาขนมจะเป็นอย่างไรอร่อยแค่ไหน
ติดตามในช่วงชุมชนต้องแชร์

คุณผู้ชมเจอดาวสุภาษาที่ไหนสนุกสนานที่นั่น
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฟราง

แต่ที่นี่คือพระทน
บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโดนบ้านน้องฝั่งกระเด

คุณผู้ชมมาเที่ยวชุมชนกุดีจีน
อยู่ริมฝั่งแม่น้ำด้านนู้นเห็นไหมคะ
ชุมชนกุฎีจีนเขามีเรื่องราวที่หลากหลายค่ะ

ถึงแล้วค่ะพิพิธภัณฑ์บ้านกุดีจีน
อยากรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้

สวัสดีค่ะ

ค่ะ

เขาบอกว่าถ้าใครอยากจะรู้ประวัติความเป็นมา

และสองต้องมาดูที่พิพิธภัณฑ์กุฎีจีน
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลย
อันนี้ค่ะเป็นชั้นที่หนึ่งเราจะเล่าถึงประวัติศาสตร์
โปรตุเกสเป็นชาติยุโรปชาติแรกที่เข้ามา
ที่อยุธยาอะไรอย่างนี้เขาก็เข้ามาค้าขาย

ที่เดินทางจากลิสบอนมาถึง
เขาจะจอดที่มะละกาสุดท้าย

อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจำลองให้เห็นว่าเรืออย่างนี้

บรรทุกสินค้าบรรทุกคนบรรทุกอาหาร

ป้าตองคะหนูเห็นป้ายตรงเนี้ยค่ะ

มะละกอมีความสัมพันธ์กับโปรตูเกตยังไงบ้างคะเนี่ย

ฝอยทองที่เราทานทุกวันนี้เป็นของเขาอยู่

ขนมหม้อแกงขนมสังขยาขนมปัง
แต่เอาเป็นว่านี่คือส่วนผสมที่ลงตัวแล้วกัน
ป้าตองคะไปเห็นขนมกุดีจีน

ตอนนี้บอกใบ้ให้ว่าหลานแม่เป้าค่ะ

ใช่ไหม แวบ

ร้านที่ตามหาร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า
แต่รักสายพันธุ์นานๆนะคะ

นี่แหละค่ะร้านขนมฝรั่งที่เราตามหา
ไปดูพร้อมกันเลยนะคะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แหม่มนะคะ แต่นัดไว้ พี่แหม่มคัทลียานะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มคัทลียาหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะคนนั้นน่ารักสู้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
มาวันนี้อยากรู้ว่าเจ้าขนมกุฎีจีนเนี่ยที่มาที่ไปเขา เป็นยังไงทำไมเขาชื่อกุฎี
ตีพี่แหม่มอยู่ที่นี่นานหรือยังชุมชนนี้เป็นยังไงส่วนผ
นะขอทีละคำถามได้ไหมคะพี่ฟังไม่ทัน
มาค่ะคุณผู้ชมขั้นตอนแรกของการทำขนมฝรั่งหรือว่าทำขนมกุรีจีน
มีไข่แต่หนูสังเกตว่านี่คือไข่เป็ดทำไมต้องเป็นไข่เป็ดคะ
สูตรของชาวโปรตุเกสส่วนใหญ่เราจะใช้กันไข่เป็ด

คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมคะหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนอยู่
นี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของการทำขนมกุดีจีน

อันนี้เราจะตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟู

เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระมังผสมแป้งด้วยมือ
คือไม่มีการชั่งตัวต้องใช้ความชำนาญ
โอเคงั้นไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะพี่แหม่ม

ขนมเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่ในนี้แล้ว

ก็คือการเอาขนมที่ตักใส่พิมพ์แล้ว

ลงไปในเตา ค่ะ เนี่ยต้องระวังมือด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นเตาอบ ร้อนหมด เลยค่ะระวังมือ ด้วยนะ ร้อนมาก
ช่วงที่ต้องระวังอีกช่วงนึงค่ะเป็นช่วงขั้นตอนไหนแล้วต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เราก็ขึ้นฐานนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวรอให้หน้ามันตึงหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันลองแต่งหน้าได้ค่ะ
คือที่มาของชื่อขนมอะค่ะเห็นบอกว่ามาจากโปรตุเกส
นี่คือเค้กก้อนชิ้นแรกในประเทศไทย

ขนมฝรั่งหรือว่าขนมกุฎีจีนสุกเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนนี้ต้องรีบทำอีกไหมคะเนี่ย
ถ้าไม่รีบเดี๋ยวขนมมันจะมันจะร้อน
ถ้าทิ้งไว้นานถึงขั้นไหม้ได้ไหมคะก้นไหม้

เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ

ขอบคุณนะคะพี่แหม่มขอบคุณมากเลยนะคะ
หนูมาจ่ายตังค์ก่อนจ้า
คุณผู้ชมค่ะนอกจากความสวยงามอลังการของโบสถ์ซังตาครูสแห่งนี้แล้วนะคะ
ที่โบสถ์แห่งนี้ยังมีสิ่งที่คุณต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนด้วย

สวัสดีค่ะคุณลุงนี่คือคุณลุงก๋อย
คุณลุงก๋อยนี่แหละจะพาดาวไปดูสิ่งที่
คุณผู้ชมจะไม่เคยเห็นที่ไหนอย่างแน่นอน
ไปเลยค่ะคุณลุงครับ
โอ้โหคุณผู้ชมมาถึงชั้นบนแล้ว

แสดงว่าหนึ่งแป้นแทนหนึ่งตัวโน้ต

คุณลุงคะเห็นระคังด้านบนมีชื่อไหมคะ?
ระฆังอันนี้เขาจะเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ

คุณลุงคะระคังกระยองเนี่ยใช้ในโอกาสไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะใช้เฉพาะเทศกาลพิเศษ
หรือวันฉลองพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ที่ชุมชนกุฎีจีนแห่งนี้
นอกจากระคังกุรยงที่เป็นที่สุดแล้ว
ยังมีอีกนะ ยังมีสิ่งที่เป็นที่สุดอีก

ตรงไหนนะ เอ๊ะ
ร้านปิดแวะมาใหม่นะ
แค่นี้ร้านก็เปิดแล้วไม่เห็นยากเลย

นัดพี่แตนไว้อะค่ะ มีไลน์พี่แตนไหมคะ?

พี่แตนอยู่ค่ะตามไลน์ค่ะ

ร้านอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองนะคะ

เป็นเมนูพิเศษที่พี่แตนยังไม่เคยทำออกรายการไหนเลย

ไม่เคยเห็น ไม่เคยกิน ไม่เคยลอง

นะคะ ค่ะ หอมหัวใหญ่ อันนี้พริกแดงจินดา
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกปาปริก้าพริกไทยเกลือนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ
ปลาคอสค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่ง อันนี้เลมอนถูกต้องค่ะ และไข่
อ่าทีนี้เราจะต้องมีการผัดค่ะน้องดาเอาหอมมา
ตามด้วยใบเบลีฟค่ะ พริกบ้านเฮาหรือว่าพริกบ้านเขา
แต่ต้องผัดแทนพี่แล้วเนี่ย ได้ค่ะ
เราก็จะผัดนะคะอ่าอ่าอ่าอ่าถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วคุณลูกค้าจะได้มาที่บ้านพี่แตนเยอะๆมาเที่ยวชุมชนเยอะๆนะคะ

ว้าว คุณผู้ชมเต็มโต๊ะไปหมดเลย
ลังการบานตะไทยขไหนหนาด

ใช่ค่ะแล้วเวลาทานก็ต้องใช้เลมอนเนี่ย

กาเล้าหรือว่าลาเต้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อ
โซคอตเค้กกับกาเล้าหรือลาเต้

คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอ๊ะ ทอด

ทอดมันไม่ทอดค่ะ
ที่ไหนไม่เคยเห็น
ที่นี่ที่แรกพี่แตนไปต่อเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่ากระทงทองไส้สัพพแยก
อ้าปากกว้างเข้าจอไม่เหมาะ

เอ้ายังจะตามมาอีก เอามี

อันนี้หมูแซลโมนะคะน้องดา

แล้ววันนี้อิ่มใจแล้วอิ่มท้องด้วย

คุณผู้ชม มาเที่ยวที่ชุมชนกุรีจีน
อิ่มจุกอิ่มใจจริงค่ะ
วันนี้สวัสดีสวีดัส

แต่ว่ามีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจทำ
ยังมีอาหารมีขนมที่ขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วย

คุณสุพัสราไปเที่ยวแบบแมนกับน้องจูด้งกันบ้างดีกว่า
น้องจูด้งฮะจะพาเราเนี่ยบุกป่าฟาดง
ไปเจอกับธรรมชาติที่สวยงาม

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

สู้สู้กับปีเถาะปีกระต่าย

ใครก็ปรารถนาที่จะให้เป็นปีที่ดีของเรา
แต่ทางความเชื่อก็จะมองว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นปีชงด้วยหรือเปล่า
ปีชงที่ว่าไปชงแบบชงไม่ดี
แต่ในทางชงดีเขาก็ว่ามีเหมือนกัน
ใช่ไงเพราะฉะนั้นลองตรวจสอบกันหน่อยไหม
ใครจะปีชงใครจะปีใหม่ชงยังไงบ้างนะ
จะได้เตรียมตัวทำบุญรับทรัพย์รับโชคกันนะคะ
มาดูข้อมูลนี้หน่อยจากไทยรัฐออนไลน์นะจ๊ะคุณผู้ชม
ให้ข้อมูลกันก่อนเลยนะเป็นความรู้เล็กน้อยนะคะ
คำว่าชงในภาษาจีนเนี่ยหมายถึงการป

เพราะคำว่าปีชงหมายถึงปีที่อาจจะมีการปะทะ
หรืออาจจะเกิดเรื่องไม่ดีก็ได้
ซึ่งความเชื่อเรื่องปีชงเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับองค์เทพไทยสวย

แล้วก็ยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีแต่ละปีอีกด้วยนะ
แล้วเราจะได้ยินในทุกปีช่วงของเทศกาลขึ้นปีใหม่
คนนั้นชงเท่าไหร่ชงแบบตรง

ชงแบบชงนิดเดียว เออ ชงร่วม

แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอานี่
เขาเขียนอย่างนั้นวัดกันเป็นอัตราอย่างนี้เลย
งั้นไปดูไอ้ชงตรงชงแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ในปีนี้นะครับก็ได้แก่ปีนักศัตริย์ระกาหรือปีไก่
เกิดปีไหนตามนี้ขึ้นให้แล้ว
คุณผู้ชมถ่ายรูปไว้แล้วไปวงกลมดูแล้วกัน
ว่าปีไหนเป็นปีเกิดของคุณผู้ชมก็ชงตามนั้นนะครับ
ส่วนคนที่เป็นปีชงร่วมในปีนี้
ก็ได้แก่ปีนักศัตริย์เถาะเถาะก็คือกระต่าย
ก็คือปีนี้นี่แหละชงปีของตัวเอง
นอกจากนี้ก็ยังมีปีนักศัตริย์ชวดชวดก็คือปีหนู
แล้วก็มีมะเมียมะเมียนี่อะไรม้าค่ะ

คุณผู้ชมถ่ายรูปเอาไว้เก็บเอาไว้ก่อนนะ
แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่าก็มีการแก้ชงง่ายค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็ไปไหว้เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
ท่านก็จะช่วยบรรเทาเคาะกรรมได้
เดี๋ยวโคกระเบอร์อะไรไม่มีมีแต่โคกระบือ
ก็โคกระบือนั่นแหละ

ไทยชีวิตสัตว์ใหญ่ได้บุญหนัก
ดีมากคุณทำประจำเลยเป็นสิ่งที่เป็นกุศล

ไปปล่อยนกปล่อยปลาสัตว์เล็กบ้างก็ได้

พาคุณภรรเมียไปปล่อยนกปล่อยปานทุกวันเลย

ปล่อยคุณผัวออกไปข้างนอกบ้าง
เพราะว่าชีวิตถูกกักขังอยู่กับคุณภรรยาตลอดเลย

อีกวิธีหนึ่งคนที่เขาอยากจะบริจาคโลหิต
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ

การไปไหว้พระเก้าวัดเสริมสิริมงคล

ใครจะไปไหว้มากกว่านั้นก็แล้วแต่จะสะดวกแล้วกัน
ถ้าพูดถึงความเชื่อของชาวจีนเนี่ยนะ
การไหว้องค์ไถ่สวยเอี๊ยะเนี่ย
ท่านก็จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมที่มี

ก็ใครที่เชื่อถือเรื่องนี้ก็ไปไหว้ไหน

ตามสารเจ้าต่างเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว

อันนี้จริงนะคะเพราะว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการ
แล้วจะต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้เครื่องถวายอะไรบ้าง

ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอก
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น
หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็คิดดีทำดีดิฉันว่ามันก็ช่วยแก้ชงได้ประมาณนึงแหละ

จากการไปทำบงทำบุญเสริมสิริมงคล

และมันคุ้มค่าที่จะบุกป่าฟาดง

จะสวยงามขนาดไหนติดตามเลยในช่วงสะบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณชิสา สวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
อยู่กับผมจูด้งครับและตอนนี้ผมมาเดินป่าครับ
เพื่อที่จะขึ้นเขาไปที่เขาธรรมรัฐแห่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ได้ข่าวว่าข้างบนเนี่ยโอ้โหมีโบราณสถานน่าลึกลับ

มันน่าจะคดเคี้ยวแล้วก็ยากน่าดู
แต่ว่าเราต้องหาไกด์ก่อนคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าเลยดีกว่าว่าจะเจอไกด์ไหม

เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่หน่อย
ไกด์ที่จะนำทางเราในวันนี้แล้วสวัสดีครับ

พี่หน่อยครับวันนี้ที่เราจะขึ้นไปเนี่ย
ระยะทางมันประมาณกี่กิโลครับ

ถ้าขึ้นไปอะครับพี่หน่อยข้างบนเนี่ย

โบราณสถานครับเป็นถ้ำธรรมชาติที่มีพระพระพุทธรูปครับ
พระพุทธรูปเนี่ยคือเขาสลักอยู่ที่บริเวณถ้ำเลยใช่ไหมฮะ

โอ้โหชักอยากจะเห็นแล้วสิครับ
ถ้างั้นพี่หน่อยไปกันเลย
พี่หน่อยครับผมถามนิดนึงผมเห็นไอ้ตรงเนี้ยฮะ

เมื่อก่อนจะมีวัดอยู่ที่หน้าถ้ำประทุนครับ
เขาจะมีวัดอยู่ที่นั่นแต่ทุกวันนี้ได้รื้อถอนออกไปแล้วครับ
แล้วจากนี่ไปถึงเขาอะฮะพี่ใช้เวลาประมาณกี่นาที
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
แต่คุณผู้ชมครับผมเดินมาอยู่ที่ตรงนี้

ก็มีพระไปทำพิธีอยู่ด้านด้านบนนะครับ
ช่วยพาผมเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้ได้ไหมฮะ

อันนี้ชาวบ้านเขาว่าหินก้อนนี้จะเป็นรูปช้าง
นี่ครับคุณผู้ชมครับลักษณะหินของช้างนะคุณผู้ชม

แล้วส่วนหัวเนี่ยชัดเจนมากเลยนี่ครับ
ตรงนี้คือหัวนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นงา
สังเกตว่ามีตาด้วยนะนี่ฮะ
แล้วชาวบ้านเขาก็จะเอาดอกไม้มาถวายนะฮะ
ก็ตามความเชื่อของคนในพื้นที่
ตรงนี้ก็มีจุดที่พระเนี่ยมานั่งสมาธิด้วยใช่ไหมครับ
จะเห็นบนไดตรงนี้เนี่ยขึ้นไปคุณผู้ชมครับ
สังเกตว่ามีช่องมีประตูตรงนี้ด้วย

พระเขาก็จะไปนั่งสมาธิอะไรอยู่ในนี้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค้างคาวเฮ้ยขึ้นในหนังเลย
วันนี้ฮะนี่คือบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้

นอกจากมีค้างคาวแล้วมีงูด้วยนะฮะ

ก็อย่าพยายามเดินไปใกล้ผนังถ้ำมากนะฮะ
เพราะว่าเราอาจจะโดนกัดได้
เมื่อกี้จากถ้ำประทุนเดี๋ยวเราไปต่อครับ
มาดูว่าเส้นทางจะยากขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
พี่หน่อยครับผมถามนิดนึงหูเห็นเส้นทางแบบนี้
เห็นบอกว่ามีคนเคยหลงป่าด้วย

เขาก็ขึ้นไปถ้ำพระจนดึกแล้วก็ไม่ลงมาสักที

กำนันก็นำทีมตามหาครับ
กว่าจะเจอก็สี่ทุ่มได้ครับ
เห็นเขาบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่นะฮะ
เวลาคนหลงป่าเนี่ยช่วงเวลาสี่ทุ่ม

เฮ้ยถ้าสมมุติแบบเราหลงป่าอย่างนี้ฮะ
วิธีช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นให้มีชีวิตรอดออกมาเนี่ยต้องทำไงบ้าง
พอดีเขาลูกนี้มันมีสัญญาณโทรศัพท์ตลอดทาง

ข้างล่างเมื่อกี้มันจะมีป้ายอยู่แล้วก็มีเบอร์โทรเนาะ
ใช่ครับ ใช่ไหมอ๋อสามารถโทรได้เลย
คุณผู้ชมฮะผมสังเกตเห็นมีสองทางแบบนี้

ถ้าเจอแบบนี้เราต้องไปทางไหนฮะ อ๋อ
เราจะทำหมากไว้เป็นผ้าผูกไปเรื่อย
แล้วพอสิ้นสุดผ้าจะมีเชือก
เดี๋ยวเราเดินไปตามทางที่เขาผูกไว้เลยนะครับ

สังเกตป้ายอันนี้คือป้ายบอกระยะทางที่เราเดินมา

ก็เหนื่อยแล้วไปไปต่อดีกว่าครับ
นี่ครับคุณผู้ชมผมมาเจอลูกลูกนึง
ไม่รู้มันคืออะไรครับ นี่นี่นี่นี่อันนี้มันคืออะไรฮะ เราสามารถรับประ มะกอกป่าครับ
นี่ครับคุณผู้ชมต้นมะกอกปลาอยู่ตรงนี้
มีอีกต้นหนึ่งนี่ต้นงิ้ว

พี่หน่อยครับผมได้ยินมาว่า

เป็นจุดที่คนเนี่ยมักจะหลงมากที่สุด
ใช่ครับเส้นนี้มาจากหนองสะแกสี่
เป็นเส้นที่เราเดินมานะครับเป็นบ้านหน้าผา
ถ้าเราเดินมาเราก็จะลงไปทางบ้านหน้าผาเลย
ถ้าถึงจุดจุดนี้เราต้องสังเกตดูที่ขวามือ
ไม่งั้นเราก็จะลงไปทางบ้านน้าผา

เมื่อกี้เดินคุยกับพี่เขามา
เห็นบอกว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนท้องเหรอฮะ

มีคนไปส่งพวกเราอยู่ด้านล่าง
ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวครับ

เขาตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เจอใครอยู่ด้านล่าง
เขาก็เลยโทรขึ้นมาหาตั้งบนนะครับ

เขาก็เลยบอกรีบลงไปรีบลงไปอะไรประมาณนี้

เพราะว่าเขาเห็นลงกันไปหมดแล้วไง

หมายถึงคนท้องเนี่ยที่เขานั่งเฝ้าอยู่ด้านล่างเนี่ย
เขาเห็นเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยเดินลงมาส่ง

เดินลงไปส่งใส่ชุดแบบไหนฮะสีขาวเหรอ?

นะครับ โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชม นี่ครับ โอ้โห
ในที่สุดเราก็เดินมาถึง หนึ่งพัน เมตรแล้ว
เหลืออีกห้าร้อยเมตร เอามาสู้ต่อครับคุณผู้ชม ห้าร้อยเมตร
ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ไปกันต่อเลยครับ

จุดที่สองครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โอ้โห
เดินตั้งนานขึ้นมานิดเดียว
เหลือระยะทางอีกสามร้อยห้าสิบเมตร

คุณผู้ชมครับจุดนี้เขาเรียกว่าผานางคุ้มนะครับ
เพราะว่ามีต้นนางคุ้มเต็มไปหมดเลย
หรือว่าว่านางคุ้มนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

แต่ว่าเห็นพี่เขาบอกว่าข้างบนก็มีอีกนะฮะ

เขาธมรัฐลูกนี้มีเรื่องเล่ามากมายจริงเลยนะครับ
เพราะเป็นเส้นทางแสวงบุญเก่าแก่นับพันปี

การเดินขึ้นเนี่ยก็ยากลำบาก
ระยะทางเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือกิโลครึ่งเลยล่ะครับ
แต่ว่าใช้เวลาเนี่ยเดินถึงชั่วโมงครึ่ง

แล้วก็ยากลำบากจริงเลยล่ะครับ

สังเกตเห็นนี่จุดนี้คืออะไรฮะเนี่ย
บ่อน้ำธรรมชาติคดขึ้นมาเหนื่อย
ก็มาพักกินล้างนงล้างหน้าอะไรอยู่นี่นะครับ
คือบ่อนี้เห็นเขาบอกว่าไม่มีวันแห้งเหรอฮะ

เพราะว่าดูแล้วมันไม่มีทางน้ำลงมา
น่าจะดูมันน่าจะลงมาตามซอกหินนะครับ
โอ้โหน้ำมันน่าจะไหลมาจากซอกหิน
จากต้นน้ำจากน้ำตกอะไรเราก็ไม่รู้ครับ

ชาวบ้านเขาก็จะมากินกันเวลาหิวเดินป่าเนาะ
สัตว์ปงสัตว์ป่าก็น่าจะมาลงมาที่นี่แหละครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองไปสัมผัสน้ำหน่อยนะ
อยากรู้อุณหภูมิมันประมาณไหนร้อนหรือเย็นนะฮะ

โอ้น้ำเย็นมากเลยอะ

อีกแค่ผมผมพอนะฮะ
ไปกันต่อเลยฮะ
เราเห็นลำลายแล้วฮะโอ้โหชัดเจน

ที่เราเดินมากว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร

คุณผู้ชมครับศิลปะแบบนี้เป็นศิลปะของทวารวดีนะฮะ
น่าจะสร้างมาเมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี
ที่เห็นองค์ใหญ่ๆนี้เป็นพระประธาน
ส่วนข้างๆที่เราเห็นลำลายลำลายนี้เป็นพระสาวกนะฮะ
เสียนของท่านเนี่ยจะถูกตัดไปแล้วก็มือ
ได้ข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยตัดไปเสร็จไปขายให้กับชาวต่างชาติ

เสียนตรงนี้คือเสียงของจริงหรือว่าของปลอม

อ๋ออันนี้เป็นเสียงจำลองเอาไว้นะครับ
ข้างในเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีอีกใช่ไหมฮะ

เราต้องใช้ไฟให้พี่หน่อยช่วยส่องว่า
มีพระพุทธรูปอยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่ด้านบนผนังถ้ำ

คุณผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นสี่กร
หรือเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์นะฮะ

เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นครับมีห้าองค์
แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยว่ามีสี่กร

เห็นไหมฮะ อืมสอง หนึ่งสอง สาม

แล้วก็เห็นมีเหมือนจะมีเจดีเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ

นี่ครับ อันนี้เราก็จะเห็นอีกหนึ่งอันเป็นเจดีย์ทรงปลายแหลมแบบนี้นะฮะ

พี่หน่อยครับถ้าใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้

ติดต่อผ่านกำนันเดี๋ยวกำนันจะติดต่อผมอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้ยังไงขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับ

พลังหนุ่มคนนี้เนี่ยสุดยอดจริงมาบุกเขาลุยไฟได้หมดทุกที่

เขาทำหลายอย่างปีนต้นตานก็ไปมาแล้วลงน้ำก็ไปมาแล้ว
ใครอยากจะตามรอยน้องจูด้งก็ตามไปดูแล้วกันนะ

แต่ว่าถ้าใครหิวแล้วก็ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้จะพาไปกินแจงลอนร้านเด็ดที่

เออหน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วง

ป้าย่างตั้งแต่เช้ายันเย็นร้อยโล
วันไหนขายได้ดีประมาณ พันห้าร้อย ไม้

หัวใจหวิว

ป้าทับทิมเป็นเจ้าของร้านแตงร้อนป้าหองนะ

เขาบอกว่าไม่ใช่นะเป็นแกงลอน
ออกมาขายตรงนี้ประมาณสี่สิบปีแล้ว
เนื้อตะลอนมันก็เหนียวแล้วก็นุ่มข้างใน
ส่วนผสมก็มีเนื้อปลาเป็นหลักแล้วก็เครื่องแกง
แล้วก็เครื่องปรุงน้ำปลาน้ำตาล
ปลาน้ำดอกไม้จ้ะเรียกหลายชื่อ
โชกุลน้ำดอกไม้อย่างเดียวกัน
แต่เป็นตัวเล็กนะ เป็นปลาตัวเล็ก
ปลานี้เนื้อจะเยอะแล้วก็เนื้อมันจะขาว
ต่างจากทอดมันที่ว่าใส่มะพร้าว
เพราะว่าทอดมันใส่ถั่วอันนี้ใส่มะพร้าวแค่นั้น
ก็มีทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานทั้งมัน
มันไม่เลี่ยนน้ำมันไงถ้าทอดมันมันทอดมันจะอมน้ำมันใช่ไหม
อันนี้บางคนเขาก็ชอบว่ามันไม่ต้องไปทอดน้ำมันมันเลี่ยน
ตระกูลนี้อยู่แล้วเป็นห่อหมกทอดมัน

สูตรก็มาจากแม่กับพ่อที่ทำ
ไฟก็ต้องคอยเติมตลอด

เพราะลูกมันกลมไงถ้าเกิดแรงมาก
แต่ผิวนอกนะข้างในมันก็จะไม่สุก

เป็นเตาสแตนเลสแล้วย่างใช้มือหมุนเอง

ปีเนี่ยค่ะเพราะว่าป้าไม่ไหวกับย่างแล้ว

นี่ลูกค้าบอกนะมาแล้วมาไม่ถึง

เป็นคนไทยที่เยอรมันนะคะ
ซื้อไปเอาไปทานที่นู่น

ไปถึงนู่นเขาก็ยังยังแข็งอยู่

เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามโมงเย็นค่ะ
ปักหมุดที่วัดสัตหีบได้เลยค่ะ
แล้วก็เดินมาตามมีซอยมาทางตลาดนะคะ
ข้างธนาคารออมสินค่ะ
ถ้ามาสัตหีบอย่าลืมมาทานแตงร้อนป้าหองนะคะ
เป็นไงบ้างคะแจงร้อนป้าห่องบอกแล้วว่าร้านนี้เด็ดจริง

คุณไปถึงชนบุรีแล้วไม่ทานถือว่าไปไม่ถึงเลยนะ
เอาไปลองทานกันดูนะช่วงที่แบบว่าอยู่ในเทศกาลในการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวความน่ารักของน้องหนูกันหน่อย

บัดข่าวเด็ก

งานนี้ก็เซอร์ไพรส์ไงเออ
เนี่ยของขวัญชิ้นนี้อยากได้ไม่ใช่เหรอ
นี่เลยเขาเรียกว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าไหม
อารมณ์เหมือนสกูเตอร์แล้วต้องบิดใช่ไหมล่ะ

ออกตัวแล้วไปแล้ว

พังแล้วจะโดนแม่ตีแล้ว
ผมว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหม ก็คือ

แต่เขายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องคุณสังเกตให้ดีนะ
เนี่ยตอนขึ้นไปเนี่ยเออ

จ้ะ เห็นนะพี่ไม่ได้สตาร์ทใช่ไหมมา

อ๋อมันก็เลยออกสตาร์ทนันสต๊อปไปเลยจ้า
พุ่งแบบเต็มคาราเบลเลย
งานนี้เนี่ยรู้ตัวการแล้ว

ก็น้องสาวเขาหวังดี
ก็พี่จะสตาร์ทเครื่องก่อนใช่ไหมล่ะ

เออก็ไปบิดแล้วมันไม่ออก

ไอ้พี่ก็บิดเต็มคาราเบล

ผมเข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะ
ซื้ออะไรแบบนี้ให้ลูกแล้วผมว่าก็ดีแล้ว

ใช้งานที่ถูกต้องด้วยจะได้ไม่เกิดอันตรายนะจ๊ะ

ไปดูความน่ารักของครูนักเรียนกันบ้าง
งานนี้เนี่ยนะคะนักเรียนเขาแต่งกรอนให้คุณครู
โอ้โหคุณครูนี่สุดประทับใจเลยค่ะ
แล้วกรอนที่ว่าประทับใจเนี่ยแบบไหนอะลองฟังดู
ค่ะ คุณครูเราสวยและรวยแถมโสด
หนูช่วยโปรโมทครูโสดทุกปี
สี่ห้องหัวใจ เมื่อไหร่จะมี
โสดทั้งชีวี วิถีคนสวย

แต่งกรอนแปดได้อย่างคล้องจองไพร้อสนอหู
ความหมายก็ดี โดยรวมแล้วก็บอกว่าคุณครูน่ะสวย สวยและรวยแถมโสดด้วย
คือโสดก็โอเค รวย ก็ดี ไม่ดีไอ้ตรงที่ว่าโสดทั้งปีเนี่ยนะ อ่าแล้วไม่โอ เคตรงไหนอะ ก็
คือปีไหนก็ยังโสดอยู่
นักเรียนก็เลยเนี่ยแต่งกรอนเดี๋ยวโปรโมทครูไง
บอกครูทั้งสวยทั้งรวยแถมโสดด้วยเผื่อว่าใครไม่ได้ยินกรอนนี้
แล้วจะได้หลงไหลได้ปลื้มมาจีบคุณครูเขาบ้าง
คุณสนใจไหมล่ะ สมัยเด็ก ตอนเรียนแบบนี้เคยแต่งกรอนให้คุณครูเหมือนกัน

คุณครูเขาเป็นคุณครูฝึกหัด

อาจจะจำกรอนไม่ได้แต่ผมจำเรื่องราวได้

ว่าคุณครูเขาเนี่ยนะยังโสด
พอแต่งกรอนนี้ให้คุณครู วันต่อมาครูมีแฟนเลยครับ ปุ๊บ
ครูรูปคุณรีบมีแฟนหนีคุณเลยอย่างนี้เหรอ?
คือถ้าโสดต่อไปอาจจะต้องโดนนักเรียนในกระลิ้มกระเหลี่ย
อาจจะไม่รอดเด็กชายชนะ ขำ
แซวสนุกแต่กรอนนี้ที่น้องเขาแต่งให้ก็ตั้งใจชมครูจริงนะ
ใช่นะคะบอกคุณครูเราสวยและรวยแถมโสด
หนูช่วยโปรโมทครูโสดทุกปี

สี่ห้องหัวใจเมื่อไหร่จะมี
คล้องจองเป๊ะโสดทั้งชีวีวิถีคนสวย

เปลี่ยนได้ไหมไอ้โสดทั้งชีวีให้เปลี่ยนเป็น

เปลี่ยนโสดทั้งชีวีเป็นมีคู่สักที

แต่ยังไงก็ตามนะคะนักเรียนตั้งใจขนาดนี้
ครูก็ให้เต็มใจเหมือนกันค่ะ จ้า

อัจฉริยะของหนูน้อยคนนี้
เขาไปเลือกฮะเลือกเงินขวัญถุงจากคุณพ่อ
ดูซิว่าเขาเลือกยังไงถึงอัจฉริยะจริง หยิบได้ใบเดียวโอเคไหมหยิบได้โอเคนะ ใบเดียวอิงเอาใบไหน
เด็กตัวเท่านี้ รู้แล้วเหรอ ว่าแต่ละสีแต่ละใบเนี่ยมูลค่าไม่เหมือนกัน อืม อืม
ถูกต้องแล้วขนาดก็ไม่เท่ากันด้วย
ปกติเราจะคิดว่าเด็กน่าจะชอบสีสันสดใส ใช่ไหม

แต่หนูน้อยคนนี้ฉลาดมากลูก
หนูหยิบใบสีเทาอะ
แล้วคุณพ่อก็แบบอ่าคิดดีเอาใหม่
ก็ยังยืนยันมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองจะเลือก เลือกนะ
แม่แบบนี้โตขึ้นไม่ผิดหวังเลยคุณชนะ
เอาตัวรอดได้นะลูก
เวลาไปเจอผู้ใหญ่อย่างลุงชนะนี่
เชื่อเลยว่าหนูน้อยคนนี้รู้วิธีแน่นอน

เพราะว่าลุงชนะมีแค่ใบสีเขียวนะ

มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาให้ดูอีกนะคะกับลีลาการเต้นของหนูน้อยคนนี้นะคะ
เรียกว่าเต้นไม่ธรรมดาเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอุ้มมาเต้นเลยจ้า

นี่เป็นท่าเต้นแบบพ่ออุ้มมา

ใช่ แล้วสนุกสนานมากคือคุณคะจังหวะที่แบบว่าไม่ได้ยินเสียงรถแห่หรือได้ยินเครื่องเสียงมานึกออก

แล้วถ้าอุ้มไม่ธรรมดาด้วยเหมือนกัน

คือเขาบอกว่างานนี้เนี่ยนะที่คุณบอกว่ามันน่าจะมีงานอะไร

นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องมีเพลงโจ๊ะฮึม
คงมีขบวนแห่อะไรแหละสนุกสนานกันเลยนะคะ
เต้นแบบนันสต๊อปสองสามเพลงยาวไป

ติ๊กต๊อกค่ะปัดไปเลย

เออไปตามเต้นกันต่อจ้ะ
นี่ถ้าคุณไม่อ่านว่าภูผาผมอ่านเป็นปูปลาไปแล้วนะ
คุณนี่ก็ถนัดจะปูปลากุ้งหอยอะไรของคุณอะเออ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้บ้างคุณแม่บอกหัวจะปวด
ลูกคนนี้ดันไปนอนในที่ที่ไม่ควรจะนอนนะครับ
ดินกินกลางทราย เนี่ยในคลิปเขาเขียนเอาไว้ใช่ไหมเป็นเด็กง่าย
เลี้ยงง่ายกินง่ายนอนง่าย

เจ้าสองตัวนั่นแหละนำน้องไปนอน ใช่ไหม โซนอะ ใช่ เออ
เด็กก็จะติดหมาติดสุนัขไงไม่เป็นเพื่อนกัน
สนสุดเลย แล้วพาน้องไปนอนแบบนี้ข้างถนนคุณแม่บอกไม่ได้ลูก
แม่เห็นแล้วไม่ใช่ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะไปพาลูกกลับบ้านด้วยแม่
ภาพความน่ารักอีกเยอะเลยครับ อย่าให้ไปนอนข้างถนนเหมือนคุณชนะ
ไม่เอาบางทีเดี๋ยวผมไปนอนเมื่อไหร่
ที่คุณจอดรถอยู่ริมทางไม่ใช่เหรอเอ อบางทีแล้วก็เหนื่อย
ง่วงเมาไม่ขับนะดีมากค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้คุณครูถึงกลับเป็นกังวล

เพราะว่าเห็นนักเรียนสองคนเนี่ยทะเลาะกัน
ขึ้นเสียงโหกเวกโวยวายคุณตกใจ

คะ
อ่าเห็นทะเลาะกันอย่างนี้
แต่เอ๊ะทะเลาะกันทำไมถึงต้องยิ้ม
ครูก็เลยตั้งใจฟังทะเลาะกันเรื่องอะไร
อะฟังค่ะเออก็ฟังอยู่ครับ
ว่าไงนะไอ้พูดอะไรเยอะวะ

ไอ้ประโยคพวกนี้มันมันเป็นเนื้อเพลงเหรอ?

นี่เพลงดังวัยรุ่นยุค สองพันยี่สิบสอง ต้องรู้จัก

ลาการร้องเขาจะเกรี้ยวกราดเหมือนทะเลาะกัน

คุณต้องไปบอกคนที่คุณรักรักนะเว้ยพูดแบบเกี้ยวกาดนิดนึง

ไปพูดเกี้ยวกาดเดี๋ยวจะโดนอะไรเกี้ยวกาดกลับมา

เออแต่แบบว่าอันนี้น้องเขาทำได้น่ารักมากเลย
แบบดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ

คลิปน่ารักแบบนี้ให้เราได้อมยิ้มกันจากคุณครูหนุ่งหนิงเจ็ดเจ็ดสองด้วยนะคะ

จ้าแค่ต่อเพลงกันเฉย
คุณผู้ชมครับเดินทางมาจนถึงช่วงท้ายของรายการแล้วมันไวจริง
ทุกพรทุกคำดีที่คุณผู้ชมไลน์มาคุยกับเราในวันนี้คุณชิสา
มันน่ารักจริงมันทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันฟูฟ่องรับปีใหม่เลยนะ
ถือว่าให้สิ่งดีแก่กันและกันนะคะและแน่นอนคู่กัดสะบัดข่าวก็จะมีสิ่งดีแบบนี้
มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันตลอดปีแน่นอนค่ะ
งั้นเรามีสิ่งดีทิ้งท้ายให้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นความน่ารักของน้องแมวที่ชอบหมอลำนอนดูเพลินเลย อะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกัน มวนทักมวนแน่

สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ